สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยสายฝนที่โปรยปลายดับร้อนเติมสุขให้แก่พี่น้องชาวนา
เริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกแบบนี้
จากการตรวจสอบปัจจัยการเกิดฝน
พบว่าความกดอากาศต่ำนะคะที่พัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศลาว
บวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะได้พัดนำเมฆฝนเข้าปกคลุมประเทศไทย
ลักษณะอากาศเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยเกิดฝนตกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าเป็นสีฟ้าไปทั่วประเทศแบบนี้เลย
ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
บริเวณไหนที่เกิดมรสุมคลื่นจะสูงกว่า สอง เมตร
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ
ขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ประกาศว่าในปีนี้
จะมีฝนตกน้อยกว่าปีที่แล้วร้อยละ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมรองน้ำเอาไว้ใช้ตั้งแต่ต้นฤดูฝนเลยค่ะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ที่รัฐเท็กซัสนะคะต้องเผชิญกับพายุเข้าถล่มนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการประกาศเตือนการเกิดทอนาโดด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ